เช้าวันนี้ครับตำรวจสพรัฐนาธิเบศได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ที่เสียชีวิต ถูกแทงด้วยมีดนะครับ
ก็เลยมาตรวจสอบนะครับที่บ้านเลขที่สิบสองซอยทานสำริดสิบเก้าทับห้า ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ผู้ตายชื่อนายสมชายมงคลสะอายุหกสิบห้าปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็นอนอยู่ที่เตียงนี่แหละนะครับ
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ปักคาอกอยู่นะฮะตรงกลางอกเลยนะครับมือของผู้ตายยังจับอยู่ที่ด้ามมีด
นี่ฮะ แพทย์คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
มีดเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ครับ มือยังจับมีดอยู่เลยนะครับ
พี่สาวของผู้ตายอายุเจ็ดสิบนะครับชื่อนางดวงรุทัยบอกว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกัน
พี่จะคอยมาดูแลน้องมาเอาข้าวเอาน้ำมาให้มาเช็ดตัวมาเปลี่ยนผ้าอ้อม
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรให้ก็จะมาดูน้องทุกวันจะมาตอนตีสี่ครึ่งนะครับ
น้องชายป่วยติดเตียงมาสิบปีแล้วตอนนี้อายุหกสิบห้าป่วยติดเตียงตั้งแต่ห้าสิบกว่า
ก่อนที่จะป่วยติดเตียงเคยทำงานอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรม
ป้าเปิดประตูป้าจะเรียกแกก่อนตุ้ยตุ้ย ทุกทีแกจะหืออ่าหือเราก็เข้าไปเมื่อเช้าไม่ไม่หือแล้วเห็นแขนแกตกมาข้างเตียงเนี่ย จะกลับกับแขนแกตกข้างเตียงนี้อะเป็นไรวะ ก็เปิดประตูเข้าไป เฮ้ยเห็นมีดอยู่ตรงหน้า
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเมื่อคืนนี้ครับตอนที่ผู้ตายอยู่คนเดียวก็คงจะ เครียดจากอาการป่วยติดเตียงมานานนะครับ
ก็เลยหยิบมีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ข้างเตียงเอามาแทงเข้าที่อกตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ตีสี่ครึ่งพี่สาวมาหาตามปกติก็เลยมาเจอศพนะครับ
ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับสาเหตุก็เชื่อว่าเป็นความเครียดนั่นแหละเพราะ
พี่สาวก็บอกว่าน้องชายก็บ่นอยู่หลายครั้งว่าอยากตายไม่อยากอยู่เป็นภาระให้คนอื่น
ก็วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยความจริงมีนัดกับหมอนะต้องไปหาหมอแต่น้องชายก็ไม่ยอมไป
แล้วก็พูดเหมือนเดิมฮะพี่สาวบอก บอกว่าอยากตายไม่อยากเป็นภาระเนี่ยฮะก็คงตัดสินใจเช่นนี้นะครับ ค่ะ